ปัญหาที่เกิดขึ้นชาวสวนยางไม่ได้รอความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวนะครับ
เขามีการรวมกลุ่มกันคุณผู้ชมเอายางพาราไปทำเป็นเบาะนั่งเพื่อเพิ่มมูลค่า
แล้วก็ขายผ่านทางโซเชียลทำไป หก เดือนได้รายได้ประมาณหลักแสนทีเดียวนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
น้ำยางข้นถูกนำมาผสมด้วยสูตรสารเคมีเพื่อแปรรูปเป็นเบาะรองนั่งที่นอนยางพาราของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเนินสว่างจังหวัดระยอง
จุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านเนินสว่างมาจากเกษตรกรในพื้นที่
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวสวนยางและรับจ้างกรีดยางพาราที่มักได้รับผลกระทบจากราคายางพาราตกต่ำมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วผู้นำกลุ่มมองว่าเกษตรกรควรรวมตัวกันเพื่อเพิ่มมูลค่ายางพารา
อันจะนำไปสู่การเพิ่มรายได้ที่แน่นอนกว่าการขายน้ำยางสด จึงได้ไปศึกษาการแปรรูปยางพาราจากสถาบันวิจัยยาง
ก่อนจะทดลองมาผลิตเป็นสินค้าภายใต้แบรนด์ไก่กา
ตอนแรกที่ให้ทำอาชีพเสริมอย่างอื่นก่อนลองปลูกผักลองเลี้ยงปลาลองเนี้ยมันไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์
มันคือชาวบ้านเขาไม่ใช่แนวเขาเขาไม่ถนัดเอากันง่าย
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาแก้ที่ยางก็ทำยาง
พอทำยางเสร็จมันก็เกิดรายได้ที่พี่เล่า

ก็จะเอาความรู้นี้ไปทำอย่างอื่นได้
ความคุ้มค่าจากการเพิ่มมูลค่ายางพารา
จะเห็นได้ชัดเจนจากน้ำยางสด สาม กิโลกรัม
สามารถทำเบาะรองนั่งได้สองใบ
ขายได้ใบละ เก้าร้อย บาทเลยค่ะ
ขณะที่ผลตอบรับก็ถือว่าขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
มกรากุมภามีนาพี่ขายได้สามเดือนเนี่ยห้าหมื่น
พร้อมกับแจก ขายพร้อมแจกได้ห้า
ก็จากเพื่อนๆเนี่ยค่ะช่วยกันซื้อก่อน

มาจากการออกแบบให้นั่งได้พอดีไม่เมื่อยขา

ยืดหยุ่นและระบายอากาศได้ดี
มีความทนทานใช้งานได้นานนับสิบปี
ราคาไม่แพงเริ่มตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาท
ไปจนถึง สามพันสองร้อย บาท
ขึ้นอยู่กับขนาดและรูปแบบสินค้าค่ะ
ปัจจุบันเบาะรองนั่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้

เช่นเว็บไซต์ไก่กาและเฟซบุ๊คค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างของวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่ง
ที่เนินสว่างจังหวัดระยอง
เขาก็เอาน้ำยางข้นนะครับ มาแปรรูปเป็นอาสนะพระ
มาแปรรูปเป็นที่นอนเป็นที่นั่งสมาธิ
แล้วก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้กว่า สิบ เท่า
ถือว่าเป็นโอกาสให้กับ พี่น้องเกษตรกร
หรือกลุ่มเกษตรกรที่มีการรวมตัวกัน
นะก็สามารถสร้างอาชีพใหม่ได้
ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยแนะนำว่า
การเพิ่มมูลค่ายางพาราสามารถทำได้หลากหลาย
ไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้าเดียวกัน
ยกตัวอย่างเช่นกระเป๋ารองเท้าหมวก
ที่สำคัญคือการออกแบบให้น่าสนใจ

ตั้งแต่การให้องค์ความรู้ด้านการแปรรูป

เพื่อขยายกำลังการผลิตให้อีกด้วย
ที่สำคัญการแปรรูปยางพาราจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ช่วยเพิ่มการใช้น้ำยางสดภายในประเทศได้ดีอีกด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน